ร้องเข้าข่าวจะบอกว่าพ่อรูปหล่อเบิ้ลปฐุมราชคุณผู้ชมค่ะ

ธัญญาอาสยามคุณผู้ชม

กับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า

กา ดำ ไม่ใช่
เนี่ยเพื่อนแต่คนจะแซวเยอะ
มันเป็นเพลงหมอลำอินดี้

เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ามีความสุขที่ได้กลับมา

แม้แบบจะแรปแค่ท่อนท้ายนิดเดียวคุณผู้ชม

มนะยังเป็นเพลงทำนองอีสานหมอลำ

ส่วนเรื่องที่ธัญญาเป็นโสดแล้วก็ให้กำลังใจน้องค่ะ
ไม่ว่าอนาคตธัญญาจะอยู่ในสถานะไหน

อมให้กำลังใจเสมอ ว้าว
ผลงานเพลงล่าสุดกับน้องธัญญา

เพราะว่าเพลงห้านาทีผมมีประมาณสามวิ

กลายเป็น เรียกว่าอะไรคู่พี่คู่น้องมากกว่านะตอนนี้ปัจจุบัน
ก็ให้กำลังใจน้องครับก็ขอให้ เจอเจอคนดีๆนะครับ

หรือถ้ามีโอกาสได้กลับไปสู่หนทางเดิมที่ดีขึ้นก็ยินดี
เหมือนจะคืนดีกันนะ เขาก็เป็นแบบว่าคู่จิ้นกันเลย

ส่วนผลงานหนังฮีโร่ต้มแซ่บ
ค่ะพี่เบิ้ลปฐุมราชเป็นคนควักเงินทำเองเล่นเองนะ
ตอนนี้ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้ว
เรื่องนี้ไงมีแจ๊ดมีกล้องห้วยไล่มีเยอะอะ
คือเขาเตรียมเข้าฉายปีหน้านะก็รอติดตามกันด้วย ค่ะ
เบิ้ลเนี่ยการันตีว่าหนังเรื่องนี้พี่รับรองว่าฮาแน่
ได้ลูกทุ่งหมอลำคนสนิทมาเล่นแน่นจอนะคะแถมยังคว้านางเอก
วิกหมอชิดน้องพิงพลอยมาร่วมแจมด้วย รับรอง ว่าระเบิดเถิดเทิงแน่นอนเอาเป็นว่าเราไปฟังอัปเดตผลงานของหนุ่มเบิ้ลกันนิดนึงค่ะ มาโดน แกง
นี่ที่เราทำเองไหมคะ ที่เอาน้องพิงพลอยไปเล่น แล้วก็ไปแกล้งน้อง ใช่ครับที่เป็นผู้จัดเองด้วยครับ ใช่ครับ

ต้นปี ขอโทษขอโทษเมื่อกี้ออกสำเนียงไม่ค่อยถูก ต้องเป็นฮีโร่ต้มแซ่บ ไม่ฮีโร่หลายคนเติม S หรือเปล่า อ๋อไม่ไม่เสียทีไง